คุณผู้ชมครับมันมีเรื่องราวทำให้เจ้าของบ้านหลังนึงเขาบอกว่าโอ้โห
ตลอดห้าปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้หลับได้นอน
เพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะวันดีคืนดีก็มายืนด่าอยู่หน้าบ้าน
วันดีคืนดีก็มาเขย่าประตู
ล่าสุดปลาข้าวของมาถึงในบ้านเลย
แล้วทำแบบนี้ทั้งกลางวันกลางคืนคุณผู้ชมมีวงจรปิดหน้าบ้านให้ดู
นี่ครับมายืนอยู่แบบนี้เลยอืม
แล้วมาตลอดเวลาตลอดห้าปีที่อยู่บ้านหลังนี้นี่นี่
เขย่าประตูแบบนี้ จะพังอยู่แล้วอะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกเห็นไอ้ภาพเขย่าประตูเนี้ย
น่ากลัวนะน้องก๊อฟถ้าประตูมันล้มมาทับ ครับ
หรืออุ้ยถึงชีวิต

ก็น่าจะทับคนที่เขย่านั่นแหละครับ
นี่ฮะคือเจ้าของบ้านบอกว่าที่เหตุการณ์เนี้ย

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เพื่อนบ้านคนนี้มาทำแบบนี้
เพราะว่าเธอทำแบบนี้มาห้าปีแล้วคุณผู้ชม

เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวของเราคุณแซคเนี่ย

ผมซื้อบ้านนี้มาตั้งแต่ปีห้าเก้านะ
ตั้งแต่เจ้าของเดิมอยู่เขาบอกว่า

ตอนนั้นก็แปลกใจต้องระวังอะไร

เขย่าประตูกลางคืนแบบอื้อหือ
แล้วมันเสียงดังมากเป็นประตูเหล็กอลอยนะฮะ
ตอนแรกก็เอ๊ะเราก็ไม่น่ามีปัญหากับใคร

แต่พอเอาเข้าจริงแล้วโอ้โหมาจริงครับ

หนักสุดคือคว่างก้อนหินใส่บ้านยี่สิบก้อน

จากนั้นก็มายืนด่าอยู่หน้าบ้าน
เอามีดมาฟันรั้วทั้งกลางวันกลางคืน
หนักสุดคือเอาอุปกรณ์การเสพยา

พอแจ้งตำรวจไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
แล้วบอกแบบนี้ว่าแจ้งตำรวจไปแล้ว สามสิบถึงสี่สิบ รอบครับ

ตูมาด่ามามาปลากระถางเจกัน
แล้วก็ก้อนหินก้อนใหญ่เข้าบ้านมาตลอด
ป่าขยะอะไรหน้าบ้านก็คือมาป่ามาทิ้ง
สิ่งของของล่าสุดนี่มาทิ้งตัวดูดน้ำแข็งตัวไอ

ไปรายโยที่นคร มาแฝนไว้ที่รั้ว

เป็นตัวไอดูดน้ำแข็งอะพี่

แล้วก็เขามีช่องอยู่ทางนี้ระหว่างบ้านเขากำแพงผม
เขาก็ส่งมีหลอดแก้วมีไฟชงไฟแชค

คุณจิราวัลนะครับเป็นพี่สาวคุณวันเฉลิมก็บอกบ้านหลังนี้
มีผู้ชายคนเดียวก็คือน้องชายนั่นแหละนะ

ไม่รู้ว่าจะโดนบุกเข้ามาทำร้ายเมื่อไหร่
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อย
เวลาเขามาด่ากระชากตรงประตูเป็นยังไงบ้าง?
กลัวมากนี่อยู่ตรงนั้นเลยอยู่อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ

เขายังไม่มาโทรสามสี่ครั้งอะค่ะ
มาเร็วมาด่วนด่วนด่วนด่วนเพราะประตูจะพังแล้วไง
ถ้าเขาพังมันนี่น่ะเห็นไหมว่าประตูมันเป็นแบบไหน
มันจะพังแล้วก็จะเข้ามาแล้วและนี่อยู่คนเดียว
พวกนู้นก็ขึ้นอยู่ข้างบนนี่กลัวสั่นมากเลยนี่เลยไม่ยอม
ที่ไม่ยอมสาเหตุนี้แหละที่ต้องโทรก็บอกสายใหม่ต้องรอดโทรเลยค่ะ
น่ากลัวแบบคนน่ากลัวมาก
คำถามคือแล้วบ้านของผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงไหน
พี่มิ้วคุณผู้ชมรั้วติดกันเลย
รู้บ้านติดกันเลยขอใช้ว่าชื่อคุณแอนแล้วกัน
นี่นี่ฮะรัวบ้านติดกันหลังสีชมพูในภาพกับสีน้ำเงินเนี่ยฮะ

เราก็เลยพยายามจะไปที่หน้าบ้านของคุณแอนแล้วกัน

ก็เลยให้เพื่อนบ้านชื่อว่าคุณติ้งซึ่งเขาสนิทกันกับคุณแอน
ลองเรียกให้หน่อยสิว่าเขาจะออกมาไหม
ไม่ออกแต่ตะโกนมาคำเดียวรำคาญ
พี่แอนครับ อยากให้ช่วยเหลืออะไรไหมคะ พี่แอน พี่แอนเปิดประตูให้ติ้งหน่อยค่ะ น่าจะไม่หรอก เพราะว่าเอาจริง ๆ อะ นี่ไม่ออกครับ อ่าเหมือนเขาทราบว่ามี พี่แอน
ไปรออยู่หน้าบ้านนะฮะก็ไม่ได้ออกมานะครับ

คือเจ้าของบ้านคนแรกชื่อว่าคุณตู่
ซึ่งเป็นบ้านผู้เสียหายที่คุณแอนเข้าไปอารวาสนี่แหละ
มีปัญหาทะเลาะกันนะกับคุณแอนมาตลอดเลย
ซึ่งตอนนั้นคุณแอนเขายังปกติย้ำว่ายังปกติอยู่นะครับ
แต่ปมที่มันทะเลาะเนี่ยรุนแรงก็คือว่า
คุณตู่เจ้าของบ้านหลังเดิมเขาเลี้ยงหมาเอาไว้ที่บนบ้านชั้นสอง
แล้วก็มีการล้างอึล้างฉี่กระเด็นไปโดนบ้านของคุณแอนเขา
ก็เลยทำให้เป็นปมแล้วก็เป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันมาตลอด
จนกระทั่งสามีของคุณแอนถูกเพื่อนบ้านยิงเสียชีวิต
แล้วคุณแอนก็เลยล้มป่วยและอยู่คนเดียว
ส่งผลให้อาการป่วยเริ่มกำเริบหนักขึ้นครับ คือเขารับรู้ทุกอย่างแต่ว่าอาการป่วยอะหนูเข้าใจนะแล้วก็ บ้านบ้านเนี้ย
เวลาเขาเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้วแต่เวลาเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะเจอสภาพนี้เราก็เข้าใจทั้งคู่แหละ
คือกระทบเทือนจิตใจอยู่แล้วอันนั้นก็คือไม่รู้เรื่องรู้ราว ใช่
ใช่แล้วเขาก็ซื้อซื้อบ้านต่อเนี่ยก็ไม่ได้บอกด้วยไง
จะให้ทำยังไงเราก็คนคนตรง
สรุปคุณแอนเขาก็มีปมในใจมีสภาวะมีอาการป่วยนิดหน่อยคุณผู้ชมทีนี้เพื่อนบ้านอีกคนนึงชื่อว่าคุณ
คุณนักข่าวคุณนักข่าวไปดูเนี่ยมีร่องรอยกระสุนจากเหตุการณ์เนี่ย
รูตรงประตูเนี่ยฮะเป็นรอยกระสุนปืนที่สามีคุณแอนถูกยิงเสียชีวิตเมื่อห้าปีก่อน
ค่ะยังเป็นรอยอยู่ที่ประตูอยู่เลยนะครับ
คือคุณแอนกับสามีเขามีปัญหาเรื่องราวทะเลาะกันกับบ้านหลังนั้น
ซึ่งเป็นเจ้าของคนเก่านะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยฝั่งคู่กรณีคู่กรณีเนี่ย
ก็มีการยิงสามีคุณแอนจนสามีเสียชีวิตนะฮะส่วนทางด้านของภรรยาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ใบหน้าจนเป็นผลกระทบนะฮะทางเส้นประสาท
ถึงตัวคุณแอนเองก็โดนยิงเหมือนกันแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นานเลย
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะสามีของคุณตู่เนี่ยที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถูกจับติดคุกไปก็ทำให้คุณตู่เนี่ยมีการขายบ้านไป
แล้วก็คนที่มาซื้อก็คือคุณวันเฉลิมนี่แหละเป็นเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน
พอคุณแอนรักษาหายดีแต่มันมีความหลังฝังใจอยู่
ในอดีตว่าถูกเจ้าของบ้านหลังนี้ยิงสามีเขาจนเสียชีวิต
ก็เลยเป็นปมในใจเขาจนมาถึงทุกวันนี้ครับ
ไอ้นี่โดนผัวมันคว่ำเลยคว่ำตรงเนี้ย
ไอ้นี่โดนไอ้ผู้หญิงนะ คุณลุงคุณลุงชี้ใหม่ตรงกระสุนเนี่ยคืออะไร ลูก
ลูกปืนลูกซอง เขายิงจากช่องเนี้ย แล้วก็กดต่ำมา
เนี่ย มาโดนนี่นี่โดนสามี นี่โดนสามี นี่โดนแอน
โดนแอนสองนัด โดนถากเลย
ตอนนั้นลุงลุงลุงเห็นฉันยืนอยู่ไอ้ตรงเขา
เขาเถียงกันเขาด่ากันอยู่แล้วแล้วฉันก็ยืนอยู่ตรงนั้นดู
นี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุนะทำให้คุณแอนเขามีอาการแบบนี้
ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวของเรากำลังคุยกันกับเพื่อนบ้านของคุณแอนนะ
มีคุณบอมซึ่งเป็นญาติของคุณแอนเขาเดินทางมาคุณผู้ชมนี่
มาคุยกันกับผู้เสียหายแล้วยืนยันว่าคุณแอนเขามีอาการป่วยทางจิตประสาทจริง
หลังจากที่ ทางด้านของน้องชายเนี่ยเสียชีวิตก็หมายถึงว่าสามีของคุณแอนเสียชีวิตไปเนี่ย
นะคุณผู้ชมทำให้ไม่มีคนมาดูแลแล้วจริงแล้วบ้านหลังนี้มีน้องชายอยู่ด้วย
แต่น้องชายก็มาเสียชีวิตอีกทำให้คุณแอนต้องอยู่คนเดียวมาตลอดเลย
แม้ว่าชาวบ้านนะฮะบอกว่าเฮ้ยนี่เขาเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่
เขาไม่ใช่คู่กรณีที่มีการไปยิงสามีคุณเสียชีวิตแต่ว่าเหมือนเขามีอาการทางจิตประสาทไปแล้วนะฮะ
แล้วก็มีการเสพยาร่วมด้วยก็เลยมีปมในใจทำให้มีอาการแบบนี้นะครับ
ตัวแทนเพจสายใหม่ต้องรอดลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้วก็พาตัวคุณแอนไปรักษาอาการป่วยแล้ว
แต่คุณแอนไม่ยอมออกจากบ้านชาวบ้านเองก็บอกว่าในซอยนี้นะ
คนอื่นคุณแอนเขาทักทายปกติยกเว้นคนในบ้านหลังนี้หลังเดียว
เพราะยังฝังใจว่าเป็นฝั่งคู่กรณีที่ไปทำให้สามีเขาเสียชีวิตนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากญาติของคุณแอนนี่แหละก็ช่วยดูแลเพราะว่าปล่อยไว้ก็อันตรายกับตัวคุณแอนเอง
แล้วก็น่าเห็นใจเขาด้วยแล้วเดือดร้อนบ้านข้างอีกด้วยนะคะคุณผู้